คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์ตายปริศนานะครับ
หนุ่มกระบี่เนี่ยเตรียมจะไปรับภรรยาท้องเจ็ดเดือนจากโรงพยาบาลกลับบ้าน
แต่ปรากฏว่ามีคนไปพบว่านุ่มกระบี่รายนี้
คืออายุแค่ ยี่สิบ ปีนะ ถูกยิงเสียชีวิตคาโรงจอดรถที่บ้านของปู่เขา
ขณะที่ไม่มีใครที่อยู่บ้านนั้นนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบสวนว่าเอ๊ะ เป็นการฆ่าตัวตายเอง
เพราะความเครียดจากปัญหาส่วนตัวหรือเปล่า
หรืออาจจะเล่นปืนแล้วทำปืนลั่นใส่ตัวเองหรือเปล่า
เพราะญาติของผู้ตายยังแปลกใจสงสัยว่าฆ่าตัวตายหรือว่าถูกฆ่า
เพราะเรื่องของความเครียดในปัญหาชีวิตผู้ตายไม่เคยเอ่ยให้ใครฟังไม่เคยบอกใครนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ในพื้นที่หมู่แปดบ้านหินเพลิงตำบลคลองพลอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ซึ่งผู้ที่เป็นปู่ของผู้ตายก็คือนายปวนทองคำดีอายุหกสิบสามปี
เป็นปู่แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านที่พบศพหลานชาย
ก็ปรากฏว่าคุณปู่มาพบศพหลานชายเสียชีวิตอยู่ในโรงจอดรถข้างบ้าน
ก็รีบแจ้งตำรวจสพสายขาวเข้ามาตรวจสอบ
พร้อมกับให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนจะมาพบศพของหลานชาย
คือนายธนทรทองคำดีอายุยี่สิบปีนะฮะ
ซึ่งบ้านของหลานชายอยู่ห่างจากบ้านของปู่หรือว่าบ้านที่เกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
ตอนนั้นตัวของปู่เองออกไปทำธุระข้างนอกก็เลยไม่มีใครอยู่ที่บ้าน
แต่เมื่อกลับมาถึงก็เห็นรถจักรยานยนต์ของหลานจอดอยู่
โดยกุญแจรถยังเสียบคาทิ้งไว้ไฟรถยังเปิดไว้อยู่เลย

แล้วก็ตามหาหลานเพื่อที่จะให้หลานมาดับเครื่องรถซะ
แต่ระหว่างนั้นก็เห็นร่างของหลานนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้นะครับ
ส่วนสาเหตุปู่บอกไม่ทราบมาจากสาเหตุอะไร
เพราะหลานก็เคยบอกกับปู่บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปรับภรรยา
ที่กำลังตั้งท้องเจ็ดเดือนกลับมาบ้านที่จังหวัดตรัง
เพราะภรรยาไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
โดยหลานชายเสียชีวิตในสภาพสวมกางเกงกีฬาขาสั้นสีน้ำเงินไม่สวมเสื้อ
คว่ำหน้าแล้วก็มีรอยกระสุนทะลุศีรษะด้านข้าง
ที่ปากมีรอยกระสุนทำให้ฟันหน้าหัก
มือขวาของหลานชายยังกำอาวุธปืนลูกซองสั้นไว้แน่น
ภายในมีปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอก
ที่เกิดเหตุนะครับตำรวจก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าการทำร้ายร่างกาย

พร้อมกับคราบเขม่าวดินปืนที่มือของผู้ตายไปตรวจสอบ
ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่านะครับ
ขณะที่แม่ของผู้ตายนะครับก็คือนางพัชรินพูดเพราะอายุ สามสิบแปด ปี
ก็เปิดเผยบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
และบอกว่าจะมาที่บ้านของนายปวนก็คือบ้านของคุณปู่ปวนเนี่ยนะฮะ

ตัวผู้เป็นแม่ยังบอกว่าให้กลับมากินข้าวที่บ้านด้วยนะ
ลูกชายก็ยังถามแม่กลับเลยบอกว่าแล้วแม่ทำข้าวอะไรล่ะ
ทีนี้ครับแม่ก็เลยไม่คิดว่าหลังจากออกจากบ้านไป
จะมาเกิดเหตุสลดขึ้นนะครับ
ส่วนสาเหตุผู้เป็นแม่ก็บอกว่าไม่ทราบว่าลูกมีเรื่องเครียดอะไร

เรื่องต้นตำรวจคาดว่าผู้ตายน่าจะมีปัญหาความเครียดส่วนตัว

หรืออีกสาเหตุก็คาดว่าผู้ตายอาจจะแอบซื้อปืนมา
โดยที่ไม่ได้บอกให้ที่บ้านรู้และอาจนำปืนมาเล่น
แล้วปืนมันลั่นจนยิงเข้าใส่ตัวเองเสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจก็ต้องสอบสวนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ